ดิฉันก็นึกถึงเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งขึ้นมาคุณผู้ชม
เพราะว่ามีคนที่เขานำของเก่าไม่ใช้แล้ว
ของที่มันไม่มีประโยชน์ของที่มันไร้สาระ

ฟังของที่มันไม่มีประโยชน์ของที่มันทิ้งแล้ว
ของที่มันไม่ได้ใช้ของที่มันไร้สาระ

ของ เก่าๆ มีประโยชน์ยังไง ของเก่าๆของแก่

เอาไปทำให้มันมีคุณค่าขึ้นมาได้
คุณอยากรู้ไหมว่าวิธีเพิ่มมูลค่ามันเป็นยังไง ทำยังไง?

เอาให้ดูนะว่ามันมีความมากมายหลากหลายจริง
เราบุกไปที่ร้านช่างกล้าค่ะ

ช่างกล้านี่คือชื่อของช่างจริงค่ะ
คือนายอดีศรแสนคำนะคะ
เปิดร้านขายของเก่าเนี่ยค่ะอยู่ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
ช่างกล้าเล่าให้ฟังถึงต้นทางที่มาของการเปิดร้าน
บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นเซลลแมนขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
ทำไปทำมาแหมมันอิ่มตัวแล้วไงก็เลยลาออกมา
แล้วก็มีการซ่อมมอเตอร์รวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วย
ด้วยความที่เป็นคนชอบแล้วก็รักเกี่ยวกับกลไกการทำงานของแสงสีเสียงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วเนี่ย
ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านจำหน่ายร้านรับซ่อมเครื่องมือช่างฮาร์ดแวร์เป็นของตัวเองซะเลย
ครับเปิดได้สักพักหนึ่งมีเด็กนักเรียนสนใจเข้ามาซื้อมอเตอร์เพื่อไปทำงานส่งอาจารย์
ก็เลยได้แนะนำให้กับน้องได้ทราบถึงการออกแบบเกี่ยวกับอุปกรณ์อะไรต่าง
เป็นการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ของตัวเองขึ้นมา
หุ่นยนต์ปั่นจักรยานที่เห็นข้างหลังเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากการที่ร้านของตัวเองนั้นอยู่ในตลาดของเก่า
ก็จะเห็นจักรยานเก่าจอดทิ้งไว้ไม่มีค่ะไม่มีคนสนใจ
ก็เลยนำจักรยานเหล่านี้นะคะมาประกอบเป็นหุ่นยนต์ปั่นจักรยานขึ้นมา ครับ
เอามาใส่ลำโพงค่ะมีเสียงเพลงด้วย
เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไอเดียน่ารักเก๋เป็นของตั้งโชว์ก็ได้นะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วเขาก็ขายในราคาไม่แพงนะ สองพันห้าร้อยถึงห้าพัน บาทอะค่ะ
จากของเก่าของไร้ค่าแล้วเอาเหล็กเอาอุปกรณ์ต่างมาประกอบกัน
กลายเป็นของเก๋แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมลดต้นทุนไปได้ลดปัญหาขยะได้ด้วยนะคะ
ส่วนผลงานอีกผลงานหนึ่งที่ช่างกล้านั้นภูมิใจนำเสนอมาก

เครนนะฮะ เรียกว่ารถยกของรถยกของ
รถยกของอะไรนะรถยกของ
ค่ะ ก็คือเครน อ๋อแครนแครนแครน
เป็นรถยกของนะคะทำมาจากเครื่องออกกำลังกายคุณชนะคุณใบตอง
มันทำมาจากเครื่องออกกำลังกาย ที่ที่คุณชนะเอาไว้ตากผ้าค่ะ
ที่ที่ฉันเอาไว้พาดผ้าเช็ดตัวค่ะเนี่ยค่ะ
เอามานะคะสามารถช่วยผ่อนแรงในการยกของได้กว่าร้อยกิโลกรัม
อารมณ์ก็คือวิธีการของมันคล้ายกับแม่แรง
อ่าอย่างนั้นเลยเป็นเอาไว้ยกของ
สามารถที่จะผ่อนแรงได้ไม่ต้องก้มไม่ต้องเมื่อยตัวด้วย
ทำให้งานคล่องตัวมากขึ้นด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ
ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไอเดียจริง
ช่างกล้าก็เลยอยากจะฝากข้อคิดดีให้กับทุกคน
โดยเฉพาะน้องน้องวัยเรียนด้วยนะคะ จะบอกอะไร
ไปฟังเสียงของช่างกล้าเลยค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนน้องแล้วก็คนรุ่นใหม่เลยนะ
คืออย่าไปนะมองข้ามถึง
ขยะหรือของเก่าที่เราไม่ได้ใช้ที่บ้านเราลองดูว่ามันมีอะไร
นะครับให้เกิดประโยชน์และอย่างคุ้มค่าที่สุด

ไม่ต้องไปซื้อที่บ้านเราเนี่ยรอบๆตัวเรานะมี ตะเพียว
ว่าเราได้ออกไอเดียและใช้ความคิดเรียกว่าจะทำอะไรได้บ้าง

อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของคนที่ใช้ความรู้ที่ตัวเองมี
ใช้ความชอบที่ตัวเองสนใจมาผนวกรวมกัน
แล้วก็เอาของที่มีอยู่ที่มันเหลือเกลื่อนกลาดเนี่ย
เอามาประดิษฐ์เป็นสิ่งของจากของไม่มีค่ามันก็มีค่ามีราคาขึ้นมาได้
ที่สำคัญมันภูมิใจค่ะเพราะมันเป็นชิ้นเดียวในโลกจริง
ก็เป็นคนผลิตเองอะเนาะแต่ก็สร้างประโยชน์
แล้วก็เห็นแล้วเนี่ยนะสำหรับเจ้าตัวแม่แรงเนี่ยผมว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงนะ

ใช่ไหมมาประดิษฐ์มาประยุกต์ใช้จนกลายเป็นแม่แรง
แอปโดมิไนเซอร์มาสร้างแอป
แอปอะไรคะ แอปแอร์ แอป แอปอะไรก็ไม่รู้ แอปแบลดีกว่า
แอปตอนนี้เป็นก้อนแล้วแต่เนี่ยของพี่เขาใช้ได้จริงสุด ยอดเลยนะ ครับค่ะเก๋ มาก
ยอดเลยเนี่ยเห็นไหมคุณดูซิว่าของเก่าบางทีที่เราอาจจะไม่เห็นค่า
เห็นว่ามันไร้คุณค่ามันก็ก่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็เพิ่มมูลค่าได้สำหรับใครบางคน
ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีความคิดเท่านั้นเองนะคะครับ